คุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องหัวร้อนที่เกิดขึ้นอีกแล้ว

บอกว่าเนี่ยดูสิเกิดอะไรขึ้นอยากให้ตามล่าผู้ชายคนนี้ค่ะ
เป็นผู้ชายที่ขับรถมิวเอ็กซ์ป้ายแดง
ปาดหน้าไม่พอนะมีการจิกหัว
มีอาวุธปืนด้วยเอาปืนมายิงลงพื้นเป็นการข่มขู่
เดี๋ยวดูภาพหน่อยค่ะ คุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นชัดๆเลยเนี่ยนะคะครับ
นี่ตอนที่แม่ค้าทุเรียนเนี่ยเขาก็โพสต์คลิปนี้เนี่ยแหละค่ะ
เมื่อกี้เห็นใช่ไหมรถสีแดงวิ่งมาเป็นรถของแม่ค้าทุเรียน
แล้วมันก็ต้องสวนเลนกันกับมิวเอ็กซ์ป้ายแดง

ทีนี้แม่ค้าทุเรียนขับรถไปปกติโดยที่ไม่รู้หรอกว่ามิวเอ็กซ์ป้ายแดงนั้นกลับรถ
แล้วก็ไล่ตามมาแบบรวดเร็วเลยทีนี้ปาดหน้าขวางเอาไว้
แล้วผู้ชายที่อยู่ในรถมิวส์เอ็กซ์เนี่ยก็ลงมาเอาปืนในกระเป๋าสะพายออกมาเหมือนเหมือนกับขึ้นลำพร้อมจะยิงอะค่ะ
ในคลิปเนี่ยไม่รู้หรอกมองไม่เห็นหรอกว่าผู้ชายที่ขับ มิว เอ็กซ์ เนี่ยทำอะไรบ้าง
แต่เด็กที่นั่งอยู่ในรถเปิดกระจกลงมามองดูนะคะ
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยคนที่ขับรถมิวเอ็กซ์ก็เดินกลับขึ้นมาที่รถแล้วก็ขับออกไป

ทีนี้ในโพสต์ของแม่ค้าทุเรียนบอกว่าเห็นปืนในมือไหม
เห็นปืนอยู่ตรงนั้นไหมเห็นใจกันบ้างไหมว่าฉันคิดยังไง
ขับไล่ล่าอย่างกับอย่างกับคิดว่าฉันเนี่ยหนีค่าแชร์

ทีมข่าวของเราไปเจอกับแม่ค้าทุเรียนค่ะ
แม่ค้าทุเรียนคือนางสาวการนัทถาอัศวประภัยอายุ สามสิบสาม ปี
เธอเล่าให้ฟังวันนั้นเธอไม่ได้มาคนเดียว
เธอมากับเพื่อนชื่อนางสาวพัชระอายุสามสิบเอ็ดปี

แล้วเดี๋ยวไปฟังเสียงเธอค่ะว่าตอนที่เธอนั่งอยู่ในรถเนี่ย

ปาดเข้าข้างหน้า
พอปาดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เดินลงมาแล้วก็ถือปืนลงมา

เสร็จแล้วเขาก็เดินเข้ามาทุบกระจก
ทุบทุบทุบแล้วก็เพื่อให้เราอะเปิด

เพื่อนหนูก็เปิดกระจกแล้วเขาก็จิกผม

แบบจิกจิกจิกกระชากกระชากอยู่อย่างนี้ค่ะ
แล้วทีนี้พวกหนูเนี่ยก็เลยบอกว่าเอ่อ

เอาปืนนะคะยิงลงมาที่พื้น
ยิงลงไปหนึ่งทีแล้วเขาก็ขึ้นรถไป
โอ้โหนี่มันน่ากลัวมากเลยนะคะ

แต่เขาใช้คำว่าแบบมาเสือกอะไรแบบนี้เลยค่ะ
นิติบุคคลเห็นว่ามีปืนอยู่ในมือด้วยกลัวไง

เมื่อวานเนี้ยคนที่ขับรถมิวเอ็กซ์ป้ายแดงเนี่ย
มานะเอาปืนที่ใช้ในการก่อเหตุมามอบตัวกับตำรวจสพคลองหลวง

ชื่อว่านายนพวัฒน์บุญกิติพรอายุสามสิบเก้าปีบอกว่าผมนี่แหละ
คือคนในคลิปที่ปาดหน้าแล้วก็ทำร้ายผู้หญิงคู่กรณีจริง
ตำรวจบอกแบบว่าบอกบอกแบบนี้ว่าให้ให้การรับสารภาพแบบไม่สะทกสถาน
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาขับรถมาจะไปเก็บเงินจากเพื่อนคนนึง
แต่เพื่อนหนีไปทีนี้พอมาเจอรถของแม่ค้าทุเรียนเบียดตัดหน้ากระชั้นชิดอีกโมโหสิคะ
ก็เลยขับรถไล่ตามไปปาดหน้ากระชากผมคนที่อยู่ในรถจริง
ปืนที่อยู่ในมือไม่ได้ตั้งใจจะยิงนะ
ตอนนั้นอาจจะเดินขึ้นรถก็เลยลองเหนียวไกลปืนดูแล้วกัน
ปืนมันก็เปรี้ยงออกมานัดนึงอะค่ะ ลองบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ ลองเหรอฮะ
ครับเนี่ยก็บอกด้วยบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะยิงข่มขู่อะไรเลย
บอกกับตำรวจแบบนี้ทีนี้ค่ะผู้กำกับสภ.คลองหลวงบอกเลยบอกว่า
โอ้อะงั้นก็เอาไปก่อนเลยสี่ข้อหา
โดนเรื่องข่มขู่โดนเรื่องดูหมินโดนเรื่องพกปืน
แล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะเดี๋ยวตรวจสอบก่อน
บอกว่าไปเก็บเงินจากเพื่อนที่ว่าเป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบหรือเปล่า
แล้วปืนอันนี้เลยค่ะกระบอกนี้เลยค่ะไปตรวจสอบว่าปืนกระบอกนี้
เคยใช้ในการก่อเหตุไหมถ้าเกิดเข้าข่ายพบความผิดลักษณะใดนี่
ไม่ใช่แค่สี่จะโดนข้อหาเพิ่มเติมอีกแน่นอนนะคะ ครับ